คุณผู้ชมค่ะดูภารกิจนายกรัฐมนตรีบ้างดีกว่า
เมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่สมุทรสงครามใช่ไหม
ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาประมงทั้งหลายแหล่
แล้วนี่ดูคนข้าง
ดูเขาเรียกว่าคนที่ไปด้วยเนี่ย
ใครนะที่ไปด้วยบ้าง มีคุณไผลลิกใช่ไหม
ใช่มีร้อยเอกธรรมนัฐนะ
แล้วก็มีคุณปลอดประสบสุรสวดีนี่ค่ะก็ลงพื้นที่ไปพบกับผู้ประกอบการประมงที่สมุทรสงคราม
ไปตั้งแต่ช่วงประมาณสิบโมงคุณผู้ชมก็จะรับฟังปัญหาด้านแรงงานด้านเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นตอนนี้
เพราะฉะนั้นถามคุณเศรษฐาเดี๋ยวให้ฟังเสียงคุณเศรษฐาก่อนดีกว่า
คุณเศรษฐาค่ะลงพื้นที่ไปแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
วันนี้มาดูแล้วเนี่ยเห็นปัญหาเลยนะครับว่า แรงงานที่จะต้องมาใช้ที่นี่เนี่ย
ต้องมีเอกสารเต็มไปหมดเลยมีหลายๆกระทรวงหลายๆกรมที่มาเกี่ยวข้องด้วย
ถ้าเอกสารขาดหรือไม่ครบเนี่ยก็เห็นใจพี่น้องชาวประมงนะครับ
เพราะถ้าเป็นเรือขนาดนึงก็โดนปรับเป็นแสนขนาดใหญ่โดนปรับเป็นล้าน
ผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่น่าที่น่าเห็นใจนะครับ
เอกสารก็ยังเป็นเป็นเป็นเป็นกระดาษอยู่นะครับ
ตรงนี้อยากจะให้เอาขึ้นออนไลน์ทั้งหมดนะครับ

เพราะว่าคุณเศรษฐาบอกเลยนะว่าการจะพัฒนาเศรษฐกิจด้านประมง

และส่วนใหญ่เป็นกรณีแรงงานชาวประมงที่ยังใช้เอกสารใบอนุญาต
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพัฒนามาใช้ออนไลน์เนี่ย
คือมาดูตั้งแต่เรือประมงไปจนถึงแรงงาน
มันอาจจะส่งผลดีกับการกำกับดูแลมากขึ้นนะ

คุณเศรษฐาก็มอบหมายให้ร้อยเอกธรรมนัฐ
ในฐานะว่าที่รัฐมนตรีเกษตรเป็นฝ่ายรับผิดชอบ

เมื่อได้รับโปรดเกล้าฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัสค่ะ เป็นสิ่งที่ผมทำให้พี่น้องชาวประมงมาโดยตลอดอยู่แล้วในเรื่องช่วงที่ผมเป็นอนุกรรมการแก้ไขปัญหา
พี่น้องประชาชน มั่นใจเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวประมง เดี๋ยวทันทีที่โปรดเกล้าผมจะตั้งกรรมการร่วมทันที นี่ไง เดี๋ยวทันทีที่โปรดเกล้า
จะตั้งคณะกรรมการร่วมทันทีก็พร้อมที่จะเริ่มดำเนินงานเลย
โอ้โหฟิตเปรี้ยกันทุกคนเลย นะ ใช่ ใช่ แล้วพี่เบิร์ต ใช่
อย่างคุณปลอดประสบเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมาย
ไปด้วยดินี่ไงพูดอยู่นี่ไง
นี่ไง แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าการปรับขึ้นค่าแรง
เดี๋ยวจะปรับตามเพดานแล้วปีใหม่นี้จะได้เห็นแน่นอน
เห็นไหมว่าแต่ละอย่างที่ทางเพื่อไทยเขาพูดมา
เขาบอกจะทำทันทีทำทันทีเขาก็มีกรอบ
ว่าจะดำเนินการได้ทันทีเนี่ยคือภายในกี่วันหลังจากที่มีการแต่งตั้ง
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยก็คือนายกเศรษฐาทำงานเร็วนะ
คือก็เป็นสไตล์ของภาค เอกชน โดยมี ร้อยเอก
ที่เขามีกันมา ดูเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง ครับ
ตั้งแต่การประชุมคณะรัฐมนตรี เออ ไปดูเรื่องการท่องเที่ยวด้วย

นี่ก็วางแนวทางไว้เลยนะว่าแบบวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหม
ทำงานถ้ามีเวลาลงพื้นที่แต่เสาร์อาทิตย์นี่คือ
ก็อยากพบพี่น้องประชาชนตามจังหวัดต่างๆด้วยนะคะ